ก็โทรแจ้งแล้วก็เอาใจช่วยพี่ด้วย
ช่วยจับงูเหลือมมันติดอยู่ที่ท่อระบายน้ำ เออมันฉกด้วย ฉกกระป๋อง เอ้ ย ใช่เพราะว่า มันอยู่ในท่อไอ้อุ้ย ฉกอะไร โอ้ ตายแล้วต้อง เอาไปทำความสะอาด เฮ้ย
ติดท่อ ตลาดเช้าปากเกร็ดนะจ๊ะ คุณค่ะ
คนแถวนั้นเขารู้จักกันในชื่อของตลาดพิชัย
อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรี
เจองูตัวบักเอฟ แล้วก็ติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้
ใหญ่จริงคุณคือคนที่เห็นนะเขาบอกว่างูตัวนี้อยู่นานแล้วนะ
แต่ว่าพ่อค้าแถวนี้เขามาช่วยกันแต่มันช่วยงูตัวนี้ออกมาไม่ได้
คือมันติดอยู่นานแล้วเนื่องจากว่าตัวมันใหญ่
เขาก็เลยตัดสินใจโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะให้มาช่วยกัน
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ทำการประเมินสถานการณ์ก่อน
เป็นท่อขนาดสามนิ้วซึ่งทำยังไงดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกใช่ไหม
เขาก็เลยต้องใช้เวลานานมากในการ
ที่จะหาทางช่วยเหลือมันทั้งทุบพื้นเอ่ยอะไรเอ่ย
สุดท้ายคุณ คือหัวตัวมันกับหัวมันอะอยู่คนละฝั่ง ทำไง
มันจะมีหัวมันที่โผล่มานิด เอาอยู่ตรงฝั่งนู้น
แต่ระหว่างทางมันติดคาอยู่ในท่อ
ด้วยความว่าคุณดูดิเนี่ยท่อนี้มันแค่ท่อสามนิ้ว

แต่ตัวงูมันใหญ่เกินสามนิ้วแล้วไง

สรุป ใช่ งูติดท่อเนี่ยหัวอยู่เนี่ย
วิธีการจับคือเอามาทั้งท่อเลย

นเพื่อยกท่อออกมาถึงจะถอดงูออกจากท่อได้
งานใหญ่ดูดิใช้เวลานานถึงสองชั่วโมงนะคะ
ภารกิจนี้มันไม่ได้ง่ายถ้าไม่ช่วยมันตายได้เลยนะคุณ
มันติดคาอยู่ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นคือท่อตันนะจ๊ะ
ถูกไหม ถ้ามันติดอย่างนี้คือท่อตันเลยนะคุณ ใช่
สุดท้ายเนี่ยค่ะเขาก็ช่วยกันทั้งพี่กู้ภัยทั้งพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นอะ
คือคุณเขาต้องเหมือนพยายามแบบเออช่วยเหลือมันนะเพราะว่ามันน่าจะอิดโรยมากแล้วก็
แล้วก็แบบมันเอาจริงติดอยู่นั้นหลายวันไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้ว
เออมันจะไหวไหมก็ไม่รู้แต่สุดท้ายช่วยออกมาได้นะคุณ
ตัด ใช่เพราะว่ามันดึงไม่ออกจริงมัน
อัดคาอยู่คุณนึกสภาพแบบว่าเอานิ้วแหย่เข้าไปในท่อแล้วเอาออกไม่ได้

สุดท้ายช่วยงูมาได้นะคะตัวมันยาวยาวกว่าท่ออีก
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมยาวสามเมตรน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
ไปติดอยู่ในท่อสามนิ้ว ใหญ่มากต้องบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะ
ที่ช่วยมันออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอามันไปปล่อยในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน
ปัญหาต่อมา อ่าแล้วท่อล่ะ ก็คือ ลงใหม่ ต้องซื้อท่อแล้วก็ลงลงท่อวางท่อใหม่

ใหญ่โบกปูนใหม่
ใช่ไหม โถเอ้ยนะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคนที่เขาแจ้งด้วย สงสารเหมือนกันเนาะ
งั้นก็อาจจะเดือดร้อนกันไปมากกว่านี้นะ